คุณผู้ชมตอนนี้ใครกำลังทานข้าวแล้วก็ดูไทยรัฐ ทีวีอยู่ครับ
ไม่ว่าจะตามร้านอาหารตามศูนย์อาหารตามตลาด
ดูหน่อยเผื่อใครกำลังทานผัดกระเพราราดข้าว

อยากให้ส่งมาบอกข้อความผ่านทางไลน์หน้าจอหน่อยนะคะ
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยว่าทานราคาเท่าไหร่
หรือว่าคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าข้าวแกงที่ราคาเหมาะสมมันควรเท่าไหร่ดี
บาท สามสิบห้า บาท สี่สิบห้า บาท อะไรก็ว่าไป

เพราะว่าจะพาไปดูกะเพราค่ะ
ที่คนซื้อเขาบอกว่าอุ้ยแพงเหมือนโดนปล้นเลยอะ
เป็นกระเพราเครื่องในไข่ดาว

นึกว่าดงผักดงพริก เคลียร์แล้วไม่เห็นมีเครื่องในเลย

เดี๋ยวบอกก่อนจานนี้จานนี้เก้าสิบเก้าบาทคุณผู้ชม

ว่ามีเครื่องในกี่ชิ้นนะครับสมกับราคาหรือเปล่า
ฟังราคาไปแล้วเนี่ยคำถามมันอาจจะแบบเอ๊ะในห้างหรือเปล่าล่ะ

ขายอยู่ในปั๊มน้ำมันร้านอาหารตามสั่งในปั๊มน้ำมัน
แล้วบอกพี่กัดด้วยนะปั๊มน้ำมันแถวจังหวัดมหาสารคาม
เนี่ย แพงใช่ไหม จัง แพงครับ
คนโพสต์เขาบอกค่ะว่าเธอไปซื้อมาตั้งแต่ สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมา
แล้วร้านนั้นตอนแรกก็มีเมนูเป็นกระเพราถาด แปดสิบเก้า บาท
ยังคิดในใจอยู่เลยกะเพราถาดคงเป็นกับข้าวมั้ง
ซื้อมาเป็นกะเพราเปล่าแหละแล้วก็มากินกับข้าว
แล้วก็ถ้าเป็นถาดนี่โอ้คงถาดใหญ่นะแปดสิบเก้าบาทเองไม่แพง
ทีนี้ทีนี้คือคือณตอนนั้นเธอเห็นราคาเธอก็เอ๊ะมันก็สูงหน่อยแล้ว
ไม่เอากะเพราถาดเอาเป็นแบบกล่องธรรมดา
กะเพราราดข้าวธรรมดาเครื่องในราดข้าวเพิ่มไข่ดาว
ทีนี้คนที่เขารับเมนูก็บอกว่าได้ครับเพิ่มไข่
ดาวบวกเพิ่มอีกสิบบาทนะเธอก็ตอบตกลง
นั่งรอนานมากเลยคุณผู้ชมแล้วตอนที่รออาหารเนี่ยนะ
เหลือบมองเห็นว่าเขายกกะเพราถ่านมาเสิร์ฟลูกค้า
ถาดนั้นน่ะผัดกะเพราน้อยเหลือเกินเธอก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองเลย
สงสัยถาดนั้นคง ห้าสิบ บาทมั้ง คงไม่ถึง แปดสิบเก้า หรอกมันถึงน้อยขนาดนี้
สักพักหนึ่งค่ะพนักงานก็เอากะเพราถาดนั้นน่ะ
ไปใส่กล่องแล้วก็เอามาให้เธอ
เธอก็ถามนี่นี่เท่าไหร่คะเนี่ย
พนักงานบอกว่า เก้าสิบเก้า บาท
ตอนนั้นเธออึ้งไปแป๊บนึงเลยแล้วก็แบบเฮ้ยเก้าสิบเก้าเลยเหรอ
แล้วยิ่งกลับมาดูสิคุณผู้ชมเปิดกล่องดู

แล้วก็คิดว่าเออน้อยรสชาติอย่างน้อยมันคงอร่อยแหละ
ตักเข้าปากกินเผ็ดมากแล้วก็เค็มมาก
เธอบอกว่ากินต่อไม่ได้ต้องไปซื้อเกาเหลามามากิน

เธอก็เราเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็เขียนว่าอยู่ในยุคข้าวกะเพราเครื่องในไข่ดาวในเก้าสิบเก้าบาท
นั่งรอครึ่งชั่วโมงได้เงินครั้งเดียวล่ะ
มาถึงที่ร้านคงได้เงินจากฉันครั้งเดียวล่ะ

นี่มันผัดกระเพราหรือว่าดงผักดงพริก
เอาเปรียบผู้บริโภคเกินช็อกเธอบอกงี้
แล้วแล้วคนเข้าไปคอมเมนต์ต่อด้วยนะบอกว่า
นี่ของพี่ยังโชคดีนะคือเก้าสิบเก้าบาทพี่ได้แถมไข่ดาวด้วย
นี่ของเขาที่เขาสั่งเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทไม่มีไข่ดาว
คุณผู้ชมนักข่าวของเรานั่งนั่งเขียดู
ดู แล้วก็นับชิ้นเครื่องในดูค่ะ
ปรากฏว่านับเครื่องในได้หกชิ้น

จาก เก้าสิบเก้า หักค่าไข่ดาวเหลือ แปดสิบ
เอาคิดง่ายๆเครื่องในตกชิ้น สิบห้า บาทเนี่ยที่วงๆไว้ดูเนี่ยค่ะ สิบห้า
บาทต่อชิ้นขนาดนั้นน่ะ

กะเพรากุ้งปลาหมึกนี่ก็ถือว่ามันทะเลแล้วนะ
อาหารทะเลและไข่ดาวด้วย หกสิบ บาทเอง
ไม่ถึงขนาด เก้าสิบเก้า บาทแบบนั้นนะครับ
ผมทานข้าวกะเพราไข่ดาวแถวราชบุรีปากท่อ

เพิ่งจะ สามสิบห้า บาทเองครับ โอ้ดีจังเลยนะฮะทานเผื่อด้วยเราก็หิวแล้วนะครับ